เซเปรมปรีนะคอยรวยคอยรวย เศรษฐีป้ายแดง
เศรษฐีป้ายแดงวันนี้ล้วงเคล็ดลับความรวยด้วยหมูนุ่ม
กับจุ่มลาดย่าหน้าสหกรที่วันหนึ่งเนี่ยขายได้เป็นร้อยหม้อ
จนสามารถซื้อตึกราคาหกล้านบาทได้กับเส้นทางที่ต้องสู้ไม่ถอย
เปิดสูตรเด็ดเจ๊หน่อยก๋วยจับยวน
ที่ใช้กระดูกหมูกว่ายี่สิบกิโล
ยอดขายสองร้อยชามต่อวัน
พร้อมความเป็นแม่ที่ต้องเสียสละเพื่อให้ลูกได้ดี
กว่าจะประสบความสำเร็จได้อย่างทุกวันนี้
พวกเขาต้องผ่านมรสุมชีวิตมาขนาดไหน

เราไปค้นหาคำตอบพร้อมกับน้องจ๊ะและเจ๊คิมกันเลยครับ

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่วาไรตี้ปากท้องของคนอยากรวย
นี่ตอนนี้เรามาเนี่ยเขายังไม่เปิดร้านนะ
เขาเปิดให้รายการเราโดยเฉพาะเลย ค่ะ
ปกติตอนเย็นไม่มีที่นั่งเลยนะคะ คุณขาตรงนี้นะคะ ชื่อร้านว่าจุ่มลาดย่าหน้าสหกรณ์
เขาขายดีวันละประมาณร้อยหม้อเลยเหรอ?
ร้อยกว่าหม้อแม่แล้วแม่หันไปตรงนู้นอันนั้นตึกตึกนั้นอะเขาเพิ่งซื้อจ้า

อะเราไปดูกันว่าเขามีวิธีการยังไงนะคะ ในการที่จะบริหารจัดการเก็บเงินและซื้อตึกได้เงินสดขนาดนี้
นี่แหละครับร้านจุ่มลาดย่าหน้าสหกร
ตั้งอยู่ริมถนนลาดย่าระหว่างซอยสี่กับซอยหกบริเวณหน้าร้านสหกรณ์กรุงเทพ
ที่นี่เนี่ยเขามีทีเด็ดอยู่ที่น้ำซุปรสแซ่บสูตรจากจังหวัดสุรินทร์แท้เลยนะ
สืบทอดความอร่อยจากรุ่นแม่สู่รุ่นลูกนับสิบปี
กับหมูเนื้อนุ่มนุ่มที่จะจิ้มจะจุ่มกี่คำก็อร่อยอร่อยพร้อมกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดที่ทำให้ลูกค้าติดใจจนขายดิบขายดี
แบบนี้เนี่ยเขามีเคล็ดลับยังไงตามเจ๊คิมกับน้องจ๊ะไปกันเลยครับ
คุณแม่ ร้านนี้ต้องบอกเลยว่าขายดีที่สุดคือจิ้มจุ่มมีจิ้มจุ่มแบบไหนบ้างคะ จ้ะ
มีหมูมีเนื้อมีทะเลค่ะ

คอหมู คอหมูย่างกับไส้ย่างจะหมดก่อน คอหมูย่าง
ขายจิ้มจุ่มเนี่ยขายดีขนาดร้อยหม้อจริงป่ะแม่?

ถ้าเนื้อหมูล้วนก็ประมาณสามสิบกว่าโล
สามสิบกว่าโล จุ่มอะไรขายดีที่สุดแม่?

อันนี้เดี๋ยวเป็นหน้าที่ของหนูเองในการที่หนูจะไปอยู่กับลูกชาย
พอรู้ว่าแม่สมจิตเนี่ยมีลูกชายที่คอยหมักหมูให้
ก็รีบขอสูตรเลยนะจ๊ะน้องจ๊ะ
แต่คงต้องรอให้พี่ป๊อกเตรียมวัตถุดิบต่างไปก่อน
ระหว่างนี้เราขอพาตะลุยอีสานไปกินของอร่อยพื้นถิ่นกันถึงเมืองอุดร
กับเมนูที่ชื่อว่าหมี่กะทิจากร้านดังระดับตำนาน
อย่างร้านแม่หนูซึ่งผู้ที่จะเปิดสูตรเด็ดของหมี่กะทิก็ไม่ใช่ใครที่ไหน
เจ๊ตุ้มลูกสาวของแม่หมูนั่นเองล่ะครับ
คืออะไรกันล่ะครับ หนูทำทุกอย่างที่เหมือนแม่
หมดเลย แม่เป็นคนที่สนุกสนาน คุยกับลูกค้าเก่ง
อัธยาศัยดีอย่างเงี้ยหนูก็ได้แม่มาเป๊ะ
ไหนที่เขาขอได้ก็คือให้เขาไปเป็นแจกเป็นแถมแต่ก็จะแถมมากไม่ได้
จะมี limit limit ขายเหมือนแจกฟรีแบบนี้เนี่ย
ไม่แปลกใจเลยล่ะครับว่าทำไมร้านแม่หนูถึงเป็นที่รักของชาวอุดร
แล้วมีกะทิของเจ๊ตุ้มแตกต่างจากที่อื่นยังไงล่ะครับ มีกะทิอะ
มันต้องให้ออกเปรี้ยวหวาน มันจะเป็นเอกลักษณ์ของมาเล
เส้นหมี่ขาว เส้นเล็กแล้วก็มี แต่ของอุดรใช้
นียวดีด้วย อร่อยด้วย แล้วกินที่ไหนก็ไม่เหมือนที่นี่เขาบอกอะกรุงเทพเขามากินเขาจะติดใจเลย
คุณผู้ชมอยากรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะครับว่าวัตถุดิบต่าง
และขั้นตอนการทำหมี่กะทิสูตรแม่หนูมีอะไรบ้าง
อันดับแรกใส่หัวกะทิตามด้วยน้ำตาลปี๊บเต้าเจี้ยวและพริกแกงสูตรลับเฉพาะของทางร้านเคี่ยวให้เข้ากันจนได้ที่ก็ใส่พริกป่นเพิ่มความแซ่บไปนิดหน่อย
ขั้นตอนต่อมาก็ใส่เนื้อหมูบดลงไปจากนั้นนำหางกะทิเทลงไปเคี่ยวให้เข้ากันจนขึ้นหม้ออีกรอบจากนั้นเทไข่ลงไปในหม้อและเคี่ยวให้เนียนเป็นเนื้อเดียวกันก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยบอกได้คำเดียวเลยล่ะครับว่า
แซ่บอีหลีแต่เห็นว่าขายดิบขายดีแบบนี้เจ๊ตุ้มเคยเป็นหนี้บ้างหรือเปล่าล่ะครับ
หนูอยู่เนี่ยเป็นป่าช้าเดิมไงพี่หนูก็เอาข้าวของที่หนูขายเนี่ย
ไหว้สัมภเวสีทั้งหลาย อธิษฐานไว้ให้เพื่อนเนี่ย
ได้ลูกคงลูกค้าให้เงี้ยทำไปทำมาลูกค้าก็มานะพี่
เหมือนกับเราจะไม่รอดเงี้ยเออทยอยมาแล้วก็มีออเดอร์เข้ามาอะไรเงี้ย
ไปไปมามาก็ขายหมดเฉยเงี้ยเออบางวัน สุดท้ายนี้อยากให้เจ๊ตุ้มฝากแง่คิดในเส้นทางอาชีพนี้ไว้หน่อยครับ
ชีวิตแต่ละคนไม่ได้โรยมาด้วยกลีบกุหลาบหรอกพี่ อืมมันก็ต้องมีลองผิดลองถูกกันบ้างขายเล็กๆขายน้อยๆไปครับ
ช่วงหน้าใครที่กำลังรอสูตรหมักหมูของร้านจุ่มลาดย่าหน้าสหกรณ์อดใจรอสักครู่เดี๋ยวกลับมาล้วงสูตรลับกันต่อครับ
เศรษฐีป้ายแดง เศรษฐีป้ายแดงยังอยู่กันที่ร้านจุ่มลาดย่า
แต่ก่อนที่เราจะไปหมักหมูจุ่มกันอีกหนึ่งทีเด็ดที่ข้ามไปไม่ได้เลย
นั่นก็คือน้ำซุปนั่นเองล่ะครับซึ่งในช่วงเช้า
ของทุกวันพี่ป๊อกก็จะทำน้ำซุปเตรียมจากที่บ้านไว้
โดยขั้นตอนจะเริ่มจากการต้มไส้ไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมง
เพื่อทำเป็นน้ำสต๊อกส่วนไส้ที่ได้ก็จะเอาไปหมัก
เพื่อเตรียมไว้ย่างหรือทอดขายอีกทีจากนั้นก็จะใส่ซอสที่ผ่านการหมักคอหมูย่างมาแล้วลงไป
ซึ่งในน้ำซอสก็จะประกอบไปด้วยซอสหอยนังรมกระเทียมน้ำตาลซอสปรุงรส
หลังจากนั้นใส่เครื่องสมุนไพรคาตะไคร้ใบมะกรูดหอมหัวใหญ่เกลือ
ต้มไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงก็สามารถนำมาที่หน้าร้านเพื่อเตรียมขายได้แล้วล่ะครับ
โดยที่ในหม้อเล็กนั้นก็จะใส่สมุนไพรและเครื่องปรุงลงไปเพิ่มเติม
เพื่อช่วยเพิ่มความหอมและรสชาติขึ้นอีกนั่นเองล่ะครับ
พอได้น้ำซุปมาเรียบร้อยก็ถึงคิวของเจ๊คิมและน้องจ๊ะ
ในการหมักหมูจุ่มกันแล้วล่ะครับจะเป็นยังไงไปชมกันเลย
พี่ป๊อกคือมือหมักที่ดีที่สุดแม่วัตถุดิบต้องใช้อะไรบ้างคะ
เราจะมีหมู ส่วนที่เป็นสะโพก หมู สะโพก ทำไมเราถึงใช้ส่วนสะโพก
มันน้อยแล้วก็นุ่ม จะมีน้ำมันหอย น้ำมันงา ผงนัวน้ำเปล่า แล้วก็ น้ำมันหอย น้ำมันงานัว น้ำ

อะไรบ้างคะ ใส่ได้เลยครับ ทุกอย่างเลยอะ ได้เลยครับหมดเลยครับ
ใส่น้ำมันงาลงไปด้วย เออ น้ำมันงา น้ำมันหอย แค่นี้พอ ยิ้มหนึ่งอะ
พอ น้ำเปล่าอ๋อยังหมดนี่เลย อ้าวใส่น้ำลงไปอย่างนี้เลยเหรอ หมดเลยครับ ครับ
เพื่อที่มันจะ ใช่ คลุกให้เข้า
เสร็จแล้วเราพักไว้ชั่วโมงนึงคือเอาไปแช่น้ำแข็งไว้
แช่น้ำแข็ง เนื้อก็หมักอย่างนี้แหละ ใช่ เหมือนกันครับ

ราะฉะนั้นตอนนี้เราทิ้งแม่เราไปจิ้มน้ำจิ้มแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มอ่าฮะไปค่ะ
อีกหนึ่งเคล็ดลับที่ทำให้จุ่มลาดย่าหน้าสหกรณ์ชื่อเสียงเรื่องลืนนั่นก็คือ
น้ำจิ้มนั่นเองซึ่งวิธีทำก็จะเริ่มจากนำมะขามเปียก
มาคันกับน้ำกรองเอากากใยออกใส่พริกแดงจินดากระเทียมน้ำตาล
เกลือน้ำปลาพริกป่นคนให้ทุกอย่างเข้ากันแล้วเอาไปเคี่ยวไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมง
ก็จะได้น้ำจิ้มรสเด็ดออกมาแล้วล่ะครับเมื่อพร้อมทั้งน้ำซุป
เนื้อหมูและน้ำจิ้มแล้วก็ได้เวลาที่จะมาจุ่มจิ้มจิ้มจุ่มกันแล้วล่ะครับ

เอกของร้านเลยก็คือจิ้มจุ่มหมูแล้วก็ทะเลนะคะ
ตำซั่วตำซั่วปูปลาร้ามีไส้ย่างนะคะ

คอหมูนะคะจะมีความเนื้อหมูนุ่ม
มีความหวานนิดแต่ไม่ได้หวานมากนะคะทุกคน
แล้วที่สำคัญนะคะน้ำจิ้มนะคะครบรสเลย
มีความเผ็ดมีความเค็มมีความเปรี้ยว
แล้วก็ไม่ได้เน้นหวานมากชอบตรงนี้

มันกรอบนอกอะแล้วนุ่มในแล้วไส้มันไม่ขมไม่เหม็นคาว
สิบ อืม ชิ้นใหญ่มาก
ชิ้นใหญ่มากสุกกำลังดี

อร่อยมากเลยเหมือนแบบด้วยความที่เขาต้มมาเนี่ย
ก็หวานน้ำต้มกระดูกไก่อยู่แล้วนะ

แต่พอเอาหมูใส่มันยิ่งหวานเข้าไปอีกอะ
น้ำจิ้มอุ้ยน้ำจิ้มก็ข้นเนอะ
หวาน แล้วก็เปรี้ยวมะขาม

มันเข้ากันแบบมันไม่มีอะไรโดดออกจากกันอะ

อิ่มอร่อยกับจิ้มจุ่มลาดย่ากันไปแล้ว
ต่อไปเรามาเปิดใจเส้นทางชีวิตของแม่สมจิต
เจ้าของร้านจุ่มลาดย่ารุ่นแรก
ที่เริ่มขายจากร้านส้มตำรสเข็นเล็ก
ที่มีกำไรแค่วันละยี่สิบบาท
ก่อนหน้าที่จะมาขายส้มตำทำอะไรมาก่อนแม่
ดำนาไถนาค่ะ

มีเงินติดกระเป๋ามาสามพัน

นอกระบบมาสองหมื่น ทำมากี่เดือนขายได้ไหม

ทนไปสองสามเดือนก็หยุด มันเหมือนจะไม่ไหว เพื่อนก็บอกว่าเห็นหยุด
ไปดูดวง หลวงพ่อก็บอกอะเอาธูปมากำนึงเขียนชื่อนะ

ก็อยากจะร้องไห้ มัน ทำไม อะ ทำไม อะแม่ เขาดูว่า
เขาบอกว่าให้อยู่ที่นี่แหละ

ผัวเมียคู่นี้ต้องลำบาก

คุณเป็น เป็นผัวเป็นเมีย

กลัวลูกไม่ได้เรียนหนังสือไป ลูก

ตัดสินใจกลับบ้านนอกไปขายควายสามตัว ขาย
ก็เอามาใช้หนี้นอกระบบก่อนหนี้หมดแล้วก็หายไป

มีของอยากมีนู่นมีนี่กู้เขาอีก คนเดิม อ๋อกู้คนเดิมไหมแม่
ประมาณสี่หมื่นละลงทุนใหญ่เลยตอนนี้
ก็ในเมื่ออีกร้านข้างๆเขาขายจุ่ม แจ่วฮ้อน แล้วแม่ ก็ขาย ลาบ เออ เขา ขายนั่นแหละ พอดีลูกค้า
มานั่งในร้านนะคะ แล้วก็บอกว่า ป้าอยากสั่งแจ่วฮ้อนกินได้ไหม อ่า
สั่งมาให้ได้ไหม โอ เคแล้วก็สั่งร้านน้องชายอ่าเราก็ไป สั่งมาเลย
แล้วเกิดอะไรขึ้น ก็เขาสั่งเนื้อเพิ่ม สั่งเนื้อจากร้านนั้น
ไม่แล้วก็ของเรานี่แหละ เอาละเข้ากระบวนการแล้วเริ่ม

ก็เห็นเงินแสนขึ้นมา เฮ้ย

กลายมาเป็นร้านจิ้มจุ่มร้านใหญ่
มีเงินส่งลูกทั้งสี่คน
เรียนจบด้วยเงินจากการขายจิ้มจุ่ม
แล้ววันนี้แม่ก็ไม่ได้เป็นคนดูแลคนเดียวแล้ว

หนูอยากรู้ว่าทำไมเราถึงได้รู้สึกว่าเราจะต้องช่วยแม่

มามันเป็นเหมือนร้านที่เราส่งให้เราได้เรียนจบปริญญา

ตอนนี้ก็เป็นเสาหลักของร้านเลย วันนี้ภูมิใจไหมมีความสุขไหมที่คนแบบว่าเดี๋ยวพอห้าโมงนะคะ ใช่ครับ
พอร้านเปิดเนี่ยคนจะเต็มมากๆไม่มีไม่มีที่นั่งเนี่ยพี่ภูมิใจไหมมีความสุขไหม
ภูมิใจแล้วก็มีความสุขที่ได้ทำอาหารให้ให้ลูกค้าที่มานั่งทานแล้วก็ได้กินอร่อย
แม่เป็นต้นแบบอะไรของเรา ความอดทนครับ อดทนแล้วก็สู้ ทนทนฝ่าความลำบากครับ
อย่าย่อท้อต่อความลำบาก ก็อยากจะขอบคุณคุณแม่ที่ให้อนาคตผมที่
ได้มีชีวิตที่ดีแล้วก็ให้ได้เลี้ยงดูพ่อแม่แล้วก็ครอบครัว
ถ้าไม่มีลูก เราก็ไม่ได้มาอยู่ตรงนี้หรอกญาติพี่น้องครับ
คุณแม่ก็เข้มแข็งและพี่ป๊อกก็น่ารักเป็นลูกที่กระตันยูนะคะ
ฝากร้านเลยค่ะว่าร้านชื่ออะไรอยู่ที่ไหนเบอร์โทรศัพท์อะไรค่ะ
ก็ร้านอยู่ถนนลาดย่านะครับ อยู่ตรงหน้าสหกรณ์ลาดย่าวงเวียนใหญ่ครับ
สามารถโทรได้เลย เบอร์ศูนย์แปดเก้าครับแปดเก้าสี่ห้าเก้าเก้าหนึ่งครับ
วันนี้น่ารักมากๆนะคะ คือแบบว่าขอบคุณมากๆ ขอบคุณคุณแม่สมจิตขอบคุณพี่ป๊อกมากๆนะคะ
ขอบคุณค่ะขายดีอยู่แล้วขอให้ดีเงินขึ้นไปสาธุสาธุตรงนั้นร่างกายแข็งแรงนะคะ
จากเส้นทางของจุ่มลาดย่าหน้าสหกรณ์ที่ฝ่าฟันขายจิ้มจุ่มริมถนนจนประสบความสำเร็จ
ก็มาถึงเวลาที่น้องใบตองจะออกไปส่อหาร้านเด็ดขายดีที่อาจจะอยู่แค่ริมถนนกับช่วงริมทางสร้างเงิน
ซึ่งก็ต้องมาสะดุดตากับร้านกุ้ยช่ายทอดที่ตั้งร้านขายกันตรงป้ายจุฬาหกแบบนี้เลยล่ะครับ
ซึ่งนี่ก็คือกุ้ยช่ายอาแปะของเขาเนี่ยจะอร่อยขายดีขนาดไหนให้น้องใบตองไปช่วยยืนยันกันหน่อยครับ
มาแล้วสวัสดีค่ะ ป้าปอม สวัสดีค่ะ อันนี้สูตรสามสิบปีที่แล้ว

เริ่มต้นที่สี่ชิ้นบังคับเรื่องเดียวขอสี่ชิ้นค่ะ
เริ่มต้นที่สี่ชิ้นขั้นต่ำสี่ชิ้น
ถูกต้องไม่ไข่สี่สิบใส่ไข่ห้าสิบ
เทคนิคการขายที่ทำให้ขายดีเนี่ยคืออะไรแม่
ที่ลูกค้ากินแล้วทุกคนมักจะพูดนะ

อันนี้ร้านป้าจะเป็นอย่างนี้แยกสองส่วนถูกไหมลูก

แต่ว่าหนูบอกมาอุ๊ยป้าหนูไม่กินเผ็ดก็หวานอย่างเดียว

หนูเอาแบบแบบรวมอะที่ขายดีๆอะ

นี่เสร็จแล้วเสร็จแล้วแบบใส่ไข่

น้ำจิ้มอร่อยด้วยป้า

จากผักทอดที่ขายดีดีอย่างกุ้ยช่ายทอด
เราก็ขอไปกันที่ถั่วทอดกันบ้าง

ทั้งถั่วไม่รอช้าเข้าไปคุยกับพี่เขากันเลยดีกว่าครับ
ได้สูตรมาจากไหนอะทำไมถึงทำเป็นนะคะ?
แม่ค่ะ อ๋อ คุณแม่ แล้วปกติขายยังไง
หนูเห็นมีว่าว่าถุงเล็กถุงใหญ่ด้วยอะอย่างนี้เท่าไหร่
ถุงเล็ก สามสิบห้า บาทค่ะถุงใหญ่ ร้อย ถุงใหญ่ หนึ่งร้อย บาท
แล้วก็จะมีเป็นถั่วน้อยค่ะแล้วก็เม็ดมะม่วงค่ะค่ะ

วันหนึ่งขายได้เยอะขนาดไหน
งก็ประมาณสามโลค่ะ ถั่วประมาณยี่สิบกว่าโล

กรอบมากถั่วหอมมากแป้งมีความหวานแบบกำลังดี
มันเพลินอะอันนี้คือแบบเม็ดมะม่วงหิมพานต์

ลับที่ทำให้เราขายดีคืออะไรคะ?

พอลูกค้าเห็นทอดใหม่ทุกวันก็เขาก็ซื้อ ใช่
สังเกตได้จากสีน้ำมันตลอดใสตลอดเวลา

สำหรับสองร้านริมทางสร้างเงินในวันนี้ใครที่เป็นสายของทอดน่าจะถูกอกถูกใจ
หรืออาจจะได้เป็นแรงบันดาลใจเป็นไอเดียในการสร้างเงินสร้างอาชีพ
จะได้รวยกันทุกคนนะจ๊ะแต่ที่สำคัญใครที่ดูตอนนี้มีโบนัส
ส่วนกติกาจะเป็นยังไงไปดูค่ะ กิจกรรมแจกสนั่นดูแล้วรวย
มาแล้วจ้าเศรษฐีป้ายแดงครบรอบสองปีมอบของขวัญสุดพิเศษ
ขอบคุณที่รักกันให้กับแฟนรายการลุ้นรับของรางวัลสุดพิเศษประจำสัปดาห์
รางวัลใหญ่ Apple Watch Series เจ็ด จำนวนหนึ่งเครื่อง
รางวัลไทยรัฐทาเวลเซตจำนวนสองเซตง่าย
เพียงแค่กดไลค์เพจเศรษฐีป้ายแดงไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง
คอมเมนต์ชอบร้านไหนมากที่สุดเพราะอะไรใต้โพสต์กิจกรรมแล้วกดแชร์
คอมเมนต์ไหนถูกใจทีมงานมากที่สุดรับรางวัลของขวัญสุดพิเศษจากรายการ
เศรษฐีป้ายแดงไปเลยร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่สิบสอง
ถึงสิบห้า มีนาคมนี้ ประกาศผลทาง เฟซบุ๊ก เศรษฐีป้ายแดง
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ร่วมสนุกกันมาเยอะๆนะคะ
อยากจะให้ทุกคนได้ของรางวัลจริงๆค่ะส่วนช่วงนี้กลับไปติดตามความสนุก
กับเศรษฐีป้ายแดงกันต่อเลยจ้า จัดเต็มกันไปเลยกับสองร้านของทอด
ที่สร้างเงินกันเป็นกรอบเป็นกรรมแต่จากของทอดเราก็ขอไปซดน้ำซุปร้อนร้อน
กันสักหน่อยก็เลยจะขอพาคุณผู้ชมไปกันอีกหนึ่งร้านขายดี
แถมมีสตอรี่อย่างก๋วยจับยวนเส้นเหนียวนุ่มกับน้ำซุปรสแซ่บ
จะเป็นร้านไหนให้น้องใบตองพาไปกันเลยครับ ใบตองและเศรษฐีป้ายแดงวันนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่
คูบอนซอย ยี่สิบเจ็ด นะคะ มาตามหาร้านเจ๊หน่อยก๋วยจับยวนค่ะคุณผู้ชม
บอกว่าร้านนี้เด็ดมากตรงที่ว่าน้ำซุปกระดูกหมูของเขาอร่อยเข้มข้นมาก
แล้วเขาบอกว่าเขาต้มวันละสองหม้อใหญ่ใหญ่นะและที่เด็ดกว่านั้นก็คือหอมเจียวเอ่ย
พริกป่นเองเขาคั่วเองเจียวเองนะจ๊ะแล้วให้เยอะด้วย
และราคาเริ่มต้นเพียงแค่ชามละ สี่สิบห้า บาท ขาย สองร้อย ชามต่อวัน
เกลี้ยงแล้วนะคะเพราะฉะนั้นอย่ารอช้าตามไปหาร้านเด็ดริมทางกันเลยจ้า
เศรษฐีป้ายแดงวันนี้เราบุกมากันที่คูบอลยี่สิบเจ็ดกับร้านนี้เลยครับ
เจ๊หน่อยก๋วยจับยวนก๋วยจับเส้นสดหมูยอแน่นจากอุบล
สูตรพริกไทยดำที่ไร้แป้งกับน้ำซุปกระดูกหมูที่ต้มกว่ายี่สิบโล

เหนื่อยจนแบบไม่อยากอยู่แล้วไหม โอ้ มี
เศรษฐีป้ายแดง กลับเข้าสู่รายการเศรษฐีป้ายแดงกันอีกครั้ง
ช่วงนี้ก็ได้เวลาที่สินแสชัยจะออกไปทำภารกิจปัดเป่าความกังวลใจ
ให้กับกิจการร้านค้าต่างต่างกันแล้วซึ่งวันนี้เรามากันที่ร้านฟาร์มอร่อย
ที่เปิดมานานถึงแปดปีมีทั้งอาหารตามสั่งและก๋วยเตี๋ยว
หน้าตาเนี่ยน่ากินทีเดียวเลยล่ะครับแต่ด้วยความที่เพิ่งเพิ่มเติมเมนูเนื้อมาได้เพียงแค่สี่เดือน
แถมช่วงนี้เนี่ยลูกค้าก็ลดน้อยลงเลยอยากให้สินแสชัยช่วยให้คำแนะนำกันหน่อยครับ
ที่นี่มีเมนูอะไรแนะนำบ้าง กะเพราเนื้อก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นยาจีนค่ะ
มาทำเนื้อปรากฏว่าเขาเสียงตอบรับดี คุณปุ้มอยากขายดีให้มันมากกว่านี้ไหม อยากค่ะ
ลองดูดิว่าคุณปุ้มจะขายดียอดก้าวกระโดดไหม
ยินดีค่ะดีใจมากค่ะ
ทิศที่นี่เนี่ยครับมันเป็นทิศมหามงคลอยู่แล้ว
แต่มันมีจุดที่ผิดพลาด

จุดที่หนึ่งก็คือจุดทิศใต้หน้าประตูทิศใต้
นะครับ เราจะต้อง ลื้อเอาหมดเลยเปิด ให้เห็นภายในชัดลึก
ต้นไม้เอาออกให้หมดเลยครับแซมแซมได้คืออยู่ข้าง อื
อยู่หัวมุมได้นะครับอะเพราะเราค้าขายอาหาร
ทำให้ติดขัดการค้าเตียดแทนที่จะดังกลับไม่ดัง
ทั้งๆที่ทิศมันดีมากนะครับ
จุดทางด้านทิศตะวันออกนะครับเพราะฉะนั้นทางนี้
จะต้องเปิดทางเข้า ตรงนี้ต้องเปิดหมดเลยนะครับ
อย่าเอาต้นไม้มาวางรกวางแซมได้เป็นบางจุด
เพราะทำไมผมต้องเปิดทางขึ้นเพราะจุดนี้คือจุดหัวมังกร
รับรองถ้าเปิดตำแหน่งนี้รับกับตำแหน่งของทิศใต้
จุดที่สามซิงค์น้ำเนี่ยนะครับมันตรงข้ามกับเตาต้มน้ำแกงพอดีเลย
เราควรจะมาย้ายมาอยู่แนวนี้ดีกว่า ซึ่งล้างนะครับ ค่ะ
หั่นแล้วผัดเลยเพราะ นั้นเราใช้เคาน์เตอร์ได้สองทาง อืม
ในการจัดระบบร้านอาหารส่วนตรงนี้เราอยากเป็นตู้เย็น
เป็นของสดมาวางอย่างนี้จะดีกว่าน้ำกับเตาไฟห้ามตรงข้ามกันโดยเด็ดขาด
หนึ่งอุปสรรค สุขภาพ สองนะครับ ค่ะ ค่ะ
การค้าขายขายอยู่ดีดอบลงทันทีลูกค้าโดนแย่งได้ทันที
เพราะนั้นห้ามและจุดที่สี่จุดนี้ก็คืออยากจะส่งเสริม
จุดนี้เราควรจะกั้นทึบ นะฮะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็วางหันหน้าออกตรงเลยนะครับ ค่ะ
เสริมอีกอย่างหนึ่งก็คือให้ใช้ ไฟ แอล อี ดี สีแดง
ทำเป็นป้ายชาร์จอาหารราคาอาหารอยู่ตรงนี้ว่ามีอาหารอะไรบ้างแหละ
อยู่บนชาร์จข้างบนเลยตัวใหญ่ มองจากข้างในมาเห็นสีแดง ค่ะ
สว่างสวัย จุดนี้คือจุดส่งเสริม ร้านนี้แก้แค่นี้ก็ขายดีครับ ค่ะ ค่ะ
ท่านผู้ชมนะครับไม่ไม่ได้เยอะอะไรถ้าทำได้แบบนี้รับรองรู้เรื่อง
ปังรวย ได้เห็นวิธีการปรับพื้นที่แก้ห่วงจุ้ยสร้างพลัง
และความมั่นใจในการค้าขายกันไปเป็นที่เรียบร้อยเราก็ขอกลับไปที่ร้านเจ๊หน่อยก๋วยจับยวนกันอีกครั้ง
เมื่อช่วงที่แล้วเราก็เปิดเคล็ดลับการต้มน้ำซุปที่หอมอร่อยของร้านเจ๊หน่อยก๋วยจับยวนกันไปเป็นที่เรียบร้อย
ต่อไปเราตามน้องใบตองบุกเข้าครัวไปทำก๋วยจับยวนกันเลยครับ

ใส่เลย แล้วก็ใส่ก็จะมีถ้วย

ไข่ก็จะออกมาเป็นแผ่นอย่างนี้เหมือนไข่ดาวเลย เออเหมือน

ใส่ผักนะคะทุกคน

ทำไมเราต้องเจียวเองด้วยอะเราซื้อเอาไหมอะ
ถ้าซื้อเขาใส่แป้งอะลูก อ๋อ

แล้วมันหอมมากเลยคือยืนตรงเนี้ยยังได้กลิ่นเลยอะ
เสร็จแล้วจ้าก๋วยจับยวนฝีมือใบตองจ้า
ได้เวลาที่น้องใบตองจะขอชิมความอร่อย
เมนูเด็ดก๋วยจับยวนของร้านเจ๊หน่อยก๋วยจับยวน
พร้อมกับแขกรับเชิญอีกหนึ่งท่าน
ขอต้อนรับคุณตุ๊กชนกวนัน
มาลองดูซิว่าจะอร่อยถูกใจพี่ตุ๊กขนาดไหน

เอาแล้วนะ จริงๆแล้วนี่คือเวลาที่รอคอยเอาแล้วนะได้เลย

ดีเนาะมีเส้นหมี่ด้วยเผื่อใครชอบนึกว่ามันจะมีแต่เส้นก๋วยจั๊บ
อันนี้เป็นเส้นก๋วยจับยวนอันนี้เป็นเป็นเกาเหลานะทุกคน
สำหรับใครที่ไม่อยากทานเส้น

คือพอน้ำซุปมันผสมอยู่กับหอมเจียวอะ
มันหอมมาก
นี่ยืนหนึ่งนั่งสาม
พี่
นุ่ม แม่ หนูจะกินตามนะ

ใช่ มันเหนียวแบบไม่เหนียวเนี้ยดีมาก
มันเหนียวนุ่มหนึบไม่เละ

ดีมากเข้ากัน นี่คือค่ะ
หมูปูไข่พระเจ้า
ดีมากคือในนี้จะมีแบบกระดูก

อิ่มอร่อยกับก๋วยจับยวน
ที่ราคาเนี่ยเฮ้ยเบา
แต่อิ่มท้องกันไปเป็นที่เรียบร้อย
ต่อไปเรามาพูดคุยถึงเส้นทางชีวิต

สุขเพราะความเจ้าชู้ของอดีตสามีแถมยังติด
การพนันแล้วอะไรที่ทำให้เจ๊หน่อยสู้ชีวิตจน
ถึงทุกวันนี้ได้ล่ะครับ ย้อนไปตั้งแต่สามีคนแรก
ไงคะตอนนั้นเจอปัญหาอะไร เขาเจ้าชู้
เป็นคนเจ้าชู้ เจ้าชู้ขนาดไหน ขนาด

เดี๋ยวก่อนแล้วตอนเขาเดินเข้าบ้านแม่ไม่วีดวายกระตุ้งรู้เลยเหรอ

แม่กับสามีคนเก่าก็มีลูกด้วยกันด้วย

เราก็ไม่ไม่เคยพูดไม่เคยอะไรเลยเหรอแม่ ก็ไม่อยากให้ลูกเป็นเหมือนเรา
เพราะโตมากับพ่อแม่แยกทางก็เลยไม่อยากให้ลูกเป็น โอ้คิดเยอะเนาะเออคิด คือ
ก็เลยอยากให้ลูกมีพร้อม สองสองครั้ง กี่ครั้งที่เขาทำแบบเนี้ย สองครั้ง
แล้วอะไรคือจุดที่แบบ มันไม่ไหวแล้วมันเกินจะรับได้แล้วอะ
พอเลิกจากผู้หญิงเขาก็มากินเหล้าเขาก็เลยเออ คิดว่ามันมันมันมันมากไปแล้วเนาะ ค่ะ อืม
เลยคุยกันว่าเออถ้าถ้าไม่เลิกตรงนี้ เราจะไปอยู่กับแม่นะ

แล้วตอนนั้นเราคิดไว้ว่าถ้าเราเลิกกับเขาแม่กลับไปอยู่บ้านแล้วแม่จะต้องหาเงินด้วยตัวเองแล้วนะ
คิดคิดค่ะคิดคิดเยอะตอนนั้นกลัวพาลูกไปไม่รอด อืมกลัวลูกลำบากใช่ไหม
ลำบาก วันไหนจะค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟแล้วลูกต้องไปโรงเรียนเนาะ แล้วยังไงคะ
คิดยายก็บอกว่าถ้าไม่ไหว ก็มา ค่ะ อืม
เลยพาลูกมาหายาย เหนื่อยค่ะ สุดเหนื่อยไหมตอนนั้น
เหนื่อยแต่ทุกอย่างคือทำเพื่อลูกเลย
ก็คือใช้ชีวิตเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวโสดมานานถึงเจ็ดปี
เจ็ดปีค่ะ ค่ะ จนมาพบสามีคนที่สอง โอ้
ตอนนั้นไปเจอกันได้ยังไง ตอนที่เลิกกับคน
คนแรกอะเราเหมือนว่าเราไปทำงานวันช่วงหนึ่งก็ไปเจอเขาอ่า
เราก็ออกจากงานมามาขายของใช้ชีวิตปกติค่ะ

คบกันไปแล้วคนนี้มีปัญหาอะไรไหม
จับได้ว่าเขาเล่นการพนัน
ใช่แต่พอการพนันเนี่ยมันหมด
ใช่ไหมอยู่ในกระเป๋าชุดทำงานก็บอกว่าถ้าเธอยังไม่เลิกค่ะ
เราให้โอกาสอีกนะถ้าเธอยังไม่เลิกอะเราจะเลิก

สุดท้ายเขาก็จับเราก็จับได้เหมือนเดิมนั่นแหละ
ก็ตัดสินใจขอเชิญเขาออกถูกไหมคะ ใช่ค่ะค่ะ
แล้วลูกเราทั้งสองคนนะคะก็อยู่กับเราอยู่กับเรา
มันไม่มีคำอธิบายว่าเหนื่อยไหมอะ มัน มัน มัน มันก็เรียกไง มีคำที่ แรงกว่าเหนื่อยไหมดีกว่าใช่ไหมจะได้ใช้มัน ท้อเหรอ
มัน คือเวลาเราทำงานแล้วเราก็ก้มเช็ดน้ำตาน่ะโดยที่มันไม่ได้มีอะไรนะ มันเนี่ย อ่านะ ไม่มีอะไรแต่มันมันล้นนะแม่ เข้าใจ มันออก มาเองอะมันแบบ มันเกินกว่าคำว่า เหนื่อยอะน้ำตามัน ปริ่มออกมาโดยไม่รู้ตัว นะ อ่า มี
เรายังเจ็บเนาะ เดี๋ยวตัวเราไปทำให้ลูกเจ็บอะ ไม่ได้
ไม่ได้เนาะ ไม่ คือฆ่าเขาไม่ลงว่า
แล้วพอแยกทางกับสามีคนที่สองแม่ก็ต้องหาเงินเพิ่มแล้ว
คิดก็เลยคิดว่า เอ๊ะเราจะทำไงถึงจะเลี้ยงลูกไหวเนาะ
ยายก็เลยบอกว่าเอาไปให้แม่ค่ะ
แม่บุญธรรมที่คนรู้จักกันที่ขอนแก่นเลี้ยงไหม
ก็เลยโทรหาเขาเขาบอกว่ามาสิเขาเลี้ยงให้
คือเอาลูกคนที่สอง คน แค่ลูกคนที่สองค่ะ ลูกชา
ชายคนที่สองเนี่ยไปฝากไว้กับคุณยายแม่บุญธรรม
แม่บุญธรรมที่ขอนแก่นนะคะ ที่ขอนแก่นตอนนั้นคิดหนักไหม
หนักอะกลัวเขา ไม่เข้าใจว่าเรารักเขานะ
ไม่ใช่แม่ไม่รักแม่รักนะ

ลูกจะเข้าใจว่าว่าเราทำแบบนี้เพราะว่าเราหวังดีนะ

แล้วพอไปอยู่นั่นแม่บุญธรรมเขาดูแลลูก
ดีค่ะฝั่งนู้นดีมากสอนดีมาก
ทีนี้เรากลัวเข้าลูกเราไปเลยอะ
ก็เลยแบบมีปัญหากันตรงตรงนี้แหละ จริงๆแล้วตั้งแต่เกิดยังไม่เคยห่างกับลูกเนาะ มันเป็นยังไง เออ ห่างแล้วมันรู้ ไม่ค่ะ ลูกสองคนเนี่ยไม่เคย ห่างก็
มัน เป็นกังวลหลายอย่างเขาจะรักลูกเราไหมเขาจะตีลูกเราเป็นกังวลไหม

มาจะเข้าใจเราไหม ว่าแม่ต้องผ่าน เออ

กลัวที่สุด แม่ก็แยกจากลูกไปกี่ปีนะคะตอนนั้น เจ็ดปีได้ไหม เอ่อ น้อง
ขวบกว่าแล้วประมาณน้องสิบเอ็ดอะเราก็เอาน้องกลับมา

คุณยายบอกว่าลูกสาวโตเป็นสาวแล้วนะ

แล้วก็เดี๋ยวแม่จะให้ทำก๋วยจั๊บ

ขายไหมคะหรือ ขายค่ะตอนนี้ก็ยังขายอยู่

วันแรกขายไปหนึ่งชั่วโมงนะ

แล้วก็คือของแม่หมด

เรียกว่าเพียงระยะเวลาไม่กี่เดือน

และสร้างรายได้เลี้ยงลูกได้อีกครั้ง
แต่ก็ต้องกลับมาเจอมรสุมชีวิตอีกครั้ง

ทางครอบครัวที่รับลูกชายไป

เพื่อความสะดวกในเรื่องเอกสารในการเรียนต่างในอนาคต
เลยทำให้แม่หน่อยต้องกลับมาเครียดอีกครั้ง แต่ก็
สงสัยอะทางนู้นเขารักขนาดไหนลองยกตัวอย่างเป็นเรื่องราวได้ไหมคะ เขาจะยกมรดกรัก ขนาด ไหน
ยกอะไรให้เลยเหรอ ใช่ แล้วเขาก็บอกว่าน้องจะเรียนถึงไหนก็ได้ เขาส่งเรียน เขา เหมือนลูกแท้ๆอะ ใช่ไหม เราคิดว่าเฮ้ยถ้าถ้าเราให้เขาไปนะไม่ได้คืนแน่ ชาตินี้ไม่ได้เจอแล้ว ก็จะ
มีโอกาส ด้วย ก็เลยบอกตัว เองว่าก็ต้องสู้ เอากลับมาลำบากดีกว่า เพื่อ เอากลับมาลำบากด้วยกัน

อาจจะไม่ได้มีข้าว ของ เนาะ เท่า เดิม อ่า
ไม่มีอะไรแต่ว่าเรื่องเรียนน่ะคิดว่าก็จะสู้ให้เต็มที่ แต่ก็อยากรู้
นะว่าเด็กคิดยังไง งั้นเดี๋ยวเราเชิญลูก
ชายของแม่หน่อยมาคุยด้วยดีกว่า สวัสดี
อยากทราบเรื่องของ น้องซันหน่อยคือ
เราอะรู้ว่าคุณแม่สู้ชีวิตขนาดไหนไหม ไม่รู้
ครับเพราะอยู่ด้านนู้นเขาไม่ค่อยพูดเรื่องที่อ่า
นี่เลยครับ อ๋อ คืออยู่กับคุณแม่คนนู้น แม่ก็ให้เรามีชีวิตที่สมบูรณ์แบบไหม ครับ
ใช่ครับงานบ้านไม่ได้แตะเลยครับที่นู่น โอ้ยอยู่คุณหนู แล้ววัน
ที่แม่ตัดสินใจไปรับน้องกลับมาเลี้ยงเรารู้สึกยังไง
ดีใจ ก็อยากอยู่กับแม่ที่นี่บ้างครับ ดีใจใช่ไหม อยากอยู่กับแม่ที่แท้จริงเนอะไม่ทั้งทั้งที่จริงๆแล้วชีวิตเราอยู่ที่นู่นน่ะสบายทำไมหนูไม่อยากอยู่สบาย
คิดถึงแม่ครับอยากอยู่กับแม่แท้ๆครับแม่เคยบอก

นะต้องช่วยออกมาขายของอะไรประมาณนี้ครับ
แปลว่าแม่ถามความสมัครใจน้องใช่ไหมถามไหมว่าน้องอยาก
กลับหรืออยากอยู่นู่นถ้าวันนั้นน้องเขาตัดสินใจว่าไม่กลับแม่ก็จะ ไม่เป็นไรค่ะ ต้องยอมค่ะ ก็ต้องยอมอะเนาะ

ใจก็คือเก็บเงินได้ เก็บเงินเพื่อที่จะซื้อที่ดิน ค่ะ
นะคะ ซื้อหรือยังแม่ น้ำพักน้ำแรงจาก ค่ะ ซื้อแล้ว
ขายก๋วยจับยวน สะสมมา ตอนนั้นเนี่ยแม่ซื้อ ก็ส่วน หนึ่งสะสมมา เรื่อยๆ
ที่ดินแม่คิดไหมว่าจะเอาไปทำอะไร อยากปลูกบ้านอยู่
มีขอเสนออยากให้แม่หน่อยอ่อนสิทธิ์การเลี้ยงดู
รู้สึกยังไงบ้าง ภูมิใจมาก จริงเป็นเด็กภูมิใจครับ ภูมิใจกับแม่ครับ หนูก็เป็นเด็กคิดดีอะ
ดีอะแม่มีอะไรอยากจะบอกน้องซันไหม ก็ แม่ไม่ค่อย
มีเวลาเนาะ อืม ก็ทำทั้งหมดทุกวันเนี้ยอาจจะ
มีบ่นบ้างดุบ้าง ก็อยากให้เขารู้ว่า ค่ะ
แม่ห่วงแล้วก็รัก แล้วก็
พยายามทำงานเพื่อจะอยากมีทุกอย่าง อาจจะ

แม่หน่อยได้ไหม โอ้ย รักแม่นะครับ เป็นห่วง
อะไรคุณแม่ กลัวแม่ทำงานหนักแล้ว

ดื่มเหล้าครับให้ดูแลสุขภาพ
มากขึ้นครับอย่าให้แม่หักผมเกินไปครับ อยากให้คุณ

ที่ดูอยู่ตอนนี้ฝากข้อคิดถึงคุณผู้ชม
มหน่อยค่ะ ถ้าอย่างแม่เลี้ยงเดี่ยวเนี่ย จะทำอะไรคงต้องคิดถึงลูกก่อนอันดับแรก คิดถึงความรู้สึกเขาก่อน ส่วนเรื่องการทำงานทำมาหากินน่ะ ถ้าคิดดีคิดรอบคอบอะ ให้เต็มที่ กับสิ่งที่เราทำตรงหน้า ไม่ว่าผลจะออกมายังไง ก็ คือเราตัดสินใจทำแล้ว ค่ะ ค่ะ ค่ะ อะน้องซันฝากร้านให้คุณแม่หน่อย ร้านแครอทก๋วยจั๊บญวนอยู่
คูบอนยี่สิบเจ็ดครับแยกหกเปิดประมาณเจ็ดโมง
ครึ่งครับถึงช่วงประมาณเย็นๆสักบ่ายสามถึงสี่

เป็นแบบว่าแง่คิดดีที่คุณผู้ชมได้ดู
การเรื่องราวการสู้ชีวิตของคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวจนทำธุร
กิจจนประสบความสำเร็จมานะคะวันนี้ต้องขอบคุณ
แม่หน่อยนะขอบคุณน้องซันนะคะขอบคุณค่ะนี่ค่ะทุกคนใครที่เป็นสายหมู
ยอจะสั่งเป็นแบบนี้หมูยอลวกอย่างเดียวก็ได้
จานละสามสิบบาทหอมมากเลยอะหอม
หอมเจียว หอมหมูยอหอมไปหมดเลยอะ หมูยอ
มากหอมพริกไทยแม่แม่ทำยำหมูยอขายได้เลยอะ อีก ไม่
มีเวลา ทำไม่ทัน แม่บอกทำไม่ทันแล้วอะ